มาข่าวนี้ฉันต้องร้องเพลงแล้วแหละเงินเท่า
นี่ทำท่านี้ได้ด้วย นี่คุณผู้ชมก็ไม่รู้จะร้องเพลงนี้ขึ้นมาทำไม
แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องราวที่กำลังจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังต่อไป

เป็นเรื่องของดีเจอ๋องค่ะคุณผู้ชม

ปีคุณผู้ชมดูแล้วแฟนเขาหล่อนะ
แต่เขาบอกว่าคบกันมาขนาดนี้แม่ล่าไม่คิดที่จะจัดงานแต่งใด
เพราะกลัวว่ามันเปลืองค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เออมีเงินก็มีความสุขเก็บเงินไว้ดีกว่า
โสดเงียบโสดลับถอยหลังจากหนุ่มเกาหลี
กลับมาใช้สเตตัสโสดอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ

เขาเลิกกับคนที่แล้วไปแล้วไง
อันนี้เราพูดเสียงดังได้ใช่ไหม?
อันนี้พูดพูดเบาๆรู้กันแค่เราเขาเลิกไปแล้ว

แต่ว่าออกนี่คือคือมีแฟนแล้วเนาะ
มั่นคงและสวยงามปีนี้ก็เป็นปีที่สิบหกแล้ว
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะตั้งแต่เรียนจบ
แต่จริงมันต้องใช้ความเข้าใจพี่แจ๊ค

จะมีงานแต่งเหมือนแบบพี่รัศมีแขอะไรอย่างนี้ไหมคะ

เพราะเงินเท่านั้นที่ knock everything
ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้โบยบินเธอเออ เออขับพอแช่แล้วมันฟินฟินฟิน ทำไม พ ขวัญร้องอะธรรมดา ให้พลอยร้องนี่ อแล้วของดีอะร้อง
ทีเดียว เออน่ารักดี